คุณผู้ชมค่ะจะซื้ออะไรสมัยนี้
เตือนไว้ก่อนนะระวังให้ดี

ตามคุณแม่สุนารีไปช่วยเช็คของหน่อยไหม
ว่าของจริงหรือของปลอมกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
โอ้โหคุณค่ะเรื่องวุ่นของวัยรุ่นแบรนด์เนม
แม่อินเทรนด์กับเขาจริงนะคะพี่สุ
ช่วงนี้ข่าวมันเยอะเรื่องของแท้ของเทียม
แต่ระดับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานหลานยะโมอย่างพี่สุนารีแล้วล่ะก็
อยู่วงการมาหลายปีคงจะมีกระเป๋าแพง
ใบละล้านครึ่งล้านกับเขาแน่ว่าแล้วแม่ก็หยิบมาเช็คอีกสักที
ว่าไอ้ใบที่มีเนี่ยมันยังไง

อาจจะปลอมนะ ดูตรงไหนว่าปลอม

ใบนี้ให้เป็นปลอม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ?

โอ๊ยคุณพรีแท้เลยจ้า

นี่มันกระติ๊บแท้จ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึงราคาใบนี้จะไม่เฉียดหลักล้าน
แต่ก็ใส่ข้าวเหนียวร้อนให้ได้ทานกันได้เด้อ
อ อ้าวแม่นบ่หญิง
กระเป๋าหนังอาจจะไม่แท้แต่ว่ากระติ๊บแท้เลยแม่